เอาเน็ตไปไว้อาลัยนะครับให้กับพนักงานกวาดถนนของกรุงเทพมหานคร
คือท่านมีผลงานดีเด่นเลยนะได้เลื่อนให้เสนอเงินเดือนสองขั้น
ปีนี้นะแต่เมื่อเช้านี้ครับตีห้า ท่านถูกรถชนเสียชีวิตครับ ค่ะ
โพสต์ข้อความแสดงความเสียใจต่อการจากไปของพนักงานกวาดถนน
พร้อมข้อความบอกว่า อาลัยนางฟ้าผู้เป็นที่รักของชาวสำนักงานเขตบางขุนเทียน
ขอแสดงความเสียใจกรณีนางสาวนารีชัยเสนาอายุ ห้าสิบเก้า ปี
พนักงานกวาดถนนเขตบางขุนเทียนถูกรถชนเสียชีวิตขณะกำลังปฏิบัติงาน
ผู้เสียชีวิตท่านเป็นผู้ปฏิบัติงานดีเด่นครับคุณผู้ชมครับ
ได้รับการเสนอพิจารณาขั้นเงินเดือนสองขั้นในปีนี้ซึ่งหลังจากโพสต์นี้นะครับ
อย่างเช่นอยากฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลเรื่องความปลอดภัยในการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วย
บางคนก็เข้ามาบอกว่าแอบใจหายเพราะก่อนหน้านี้เคยเจอคุณป้าทุกวัน
ส่วนชาวเน็ตบางคนบอกว่าทำไมต้องให้พนักงานไปกวาดถนนช่วงเช้ามืดด้วย
เพราะชุดที่มันใส่ก็มันไม่ได้สะท้อนแสงมากนัก
ไม่เว้นแต่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะฮะ
ว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากอทมนะครับในนามอิสระ
โพสต์ข้อความแสดงความอาลัยต่อการจากไปของคุณนารี
และระบุด้วยว่าเราควรดูแลบุคลากรที่มีความเสี่ยงในการปฏิบัติหน้าที่
พนักงานกวาดถนนพนักงานเก็บขยะพนักงานดับเพลิง

พวกเขาควรมีอุปกรณ์ป้องกันอันตราย
และดูแลเรื่องสภาพการทำงานให้มีความปลอดภัย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีห้าของวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
ที่ผ่านมานางสาวนารีท่านกำลังกวาดถนนอยู่ครับ
ตรงหลังเสาเหล็กกั้นทางที่ด่านเก็บเงินกาญจนาพิเศษพระรามสองครับ
จากนั้นครับรถของคู่กรณีขับผ่านมาเข้าด่านเก็บเงินเป็นช่องทางเสริมนะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่ถึงเวลาเปิดใช้งาน

พุ่งชนเข้าไปที่เสาเหล็กกั้นอย่างจังแล้วเสยไปชนนางสาวนารี
แล้วลากร่างท่านไปไกลกว่าห้าสิบเมตรท่านเสียชีวิตฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะนี่คือลูกได้รับแจ้งมาดูศพแม่
โอ้ร้องไห้ครับคุณผู้ชมฮะนี่ฮะ

คือผู้ก่อเหตุก็ไม่ได้หนีนะครับยืนรอมอบตัวกับตำรวจ
ญาตินำศพของผู้เสียชีวิตนะครับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ขณะที่ลูกชายของผู้เสียชีวิตก็ ไม่อยากจะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะฮะ
เข้าใจนะครับเพราะว่ายังเสียใจอยู่ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งครับ